มีเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาที่มหาสารคามค่ะ
มีไฟไหม้ตึกแถวที่อยู่ติดติดกันแปดคูหานะคะ
แล้วมีอยู่หลังนึงเนี่ยที่คาดว่าเป็นต้นเพลิงเป็นเหมือนอู่รถ
แต่ไฟไหม้แบบลุกลามเร็วแล้วก็ไฟแรงมากนะคะกว่าจะดับไฟได้อะ
ชั่วโมงกว่า พอดับไฟได้ เข้าไปดูในจุดที่เป็นอู่รถเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตสามศพอยู่ในกองเพลิง ผู้เสียชีวิตทั้งสามศพเป็นพ่อแม่ลูกค่ะ
แล้วที่มันน่าเศร้าใจมากก็คือศพของพ่อคือนอนหงายอยู่นะคะ
ศพแม่กับลูกเนี่ยค่ะคือไหม้เกรียมเป็นต่อตะโกแต่ว่า ลูกแปดเดือนค่ะเป็นเด็กผู้ชาย
อยู่ในอ้อมกอดแม่คือแม่กอดลูกเอาไว้ตลอดขณะที่แบบถูกไฟคลอกอะสภาพศพเป็นแบบนี้ค่ะ
เมื่อช่วงตีสองครึ่งที่ผ่านมานะคะไฟไหม้อาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่งแปดคูหา
ในพื้นที่บ้านขามเรียงอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ดับเพลิงมากันห้าคันนะคะก็ฉีดน้ำสกัดไฟบ้านต้นเพลิง
เปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์และจำหน่ายอะไหล่รถ
ไฟไหม้คือแรงมาก เสียหายหมดเลยนะคะ กว่าจะดับไฟได้เนี่ย สองชั่วโมงกว่า
มีผู้เสียชีวิตสามรายเป็นพ่อแม่ลูกค่ะ นายณัชนนท์ มุลมณีอายุยี่สิบแปดปี
นางสาววิภาวันโพสิงอายุยี่สิบหกปีและเด็กชายณัฐภูมิมุนมณีอายุแค่แปดเดือนนะคะ
ทั้งหมดเสียชีวิตอยู่บนกันศาสตร์ชั้นสองสภาพศพของพ่อคือนอนหงาย
ส่วนแม่เนี่ยค่ะยังอุ้มลูกชายอยู่ในอ้อมอกอยู่ในอ้อมกอด
ทั้งสามศพคือถูกไฟเผาไหม้เกรียมนะคะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
อาคารพาณิชย์ตรงนี้อยู่ติดกับถนนสายท่าขอนยางขามเรียง
ไฟไหม้ไปสามหลังค่ะ บ้านของผู้ตายเป็นอาคารสองคูหาติดกัน
อยู่ริมสุดนะคะ เปิดเป็นร้านขายอะไหล่และซ่อมรถ
มาอีกคูหาเป็นร้านอาหารตามสั่งนี่นะคะหลังที่ถูกไฟไหม้หนัก
เพราะว่าเป็นคาดว่าเป็นต้นเพลิงเสียหายไปสามหลังแบบนี้
อาคารแต่ละหลังข้าวของข้างในคือเสียหายหมดเลยนะคะ
ที่ถูกไฟไหม้เหมือนกันแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
นายระเวียนศรีตื้ออายุสี่สิบหกปีบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ตัวเองก็กลับเข้ามาที่บ้านประมาณสามทุ่มอากาศร้อนมาก
ก็ไม่รู้อะไรดนใจให้ตัวเองกับภรรยาตัดสินใจมานอนข้างล่างค่ะ แล้วก็ปิดประตูหน้าบ้านที่เป็นประตูบานเลื่อนไม่สนิทคือตั้งใจว่าให้ลมโกรกเข้ามาเพราะว่าร้อน ลูกสาวอยู่บนชั้นสาม พอตีสองได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิดดังมาจากบ้านของผู้
ว่าเป็นเสียงหม้อแปลงระเบิดค่ะได้ยินเสียงปุ๊บ
ไฟไหม้เลยนะคะที่ชั้นล่างก่อนด้วยความที่บ้านของผู้ตายเป็นร้านซ่อมรถ
อะไหล่รถของมันเลยติดไฟง่ายไฟเลยลุกไหม้แบบเร็วมาก
ตัวนายระเวียนบอกว่าตัวเองรีบวิ่งขึ้นไปเรียกลูกกับเมียให้ออกจากบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้เสียชีวิต ร้องเรียกให้ช่วยค่ะ
อยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านค่ะที่ชั้นสองแบบนี้ครับแต่ตอนนั้นน่ะ
ไฟมันลามไปที่ชั้นสองแล้วคุณผู้ชม ตัวนายระเวียนที่อยู่ข้างบ้าน
พยายามทุกทางบอกว่าพยายามช่วยนะคะพยายามที่จะช่วย
พ่อแม่ลูกทั้งสามคนนี้ พอเวลาผ่านไปได้ประมาณสักสิบนาที
เสียงเงียบค่ะ แล้วเพลิงก็สงบ
แล้วก็พบร่างพ่อแม่ลูกอยู่ที่หลังคาที่หน้าบ้านที่เป็นคล้ายระเบียง
คาดว่าทั้งสามคนน่าจะพยายามกระโดดหนีตายออกมา แต่สภาพศพคือไฟไหม้เกรียมจนจำไม่ได้นะคะ ครับ
นายระเวียนบอกว่าช่วงที่เพื่อนบ้านร้องขอความช่วยเหลือนะ
ตัวเองก็ไปเรียกให้คนมาช่วยแต่ตอนนั้นมันดึกมาก
เป็นช่วงเคอร์ฟิลล์ด้วยไม่มีใครออกมานะคะ
ก็พยายามวิ่งวนรอบบ้านของผู้เสียชีวิตหาช่องทางเข้าไปพยายามจะเข้าไปช่วย
แต่มันเข้าไปไม่ได้เลยชั้นหนึ่งไฟไหม้หมดแล้วนะคะ
ชั้นสองก็คือจะเข้าทางระเบียงด้านหลังก็ไม่ได้
เพราะว่ามีลูกกรงเหล็กกั้นเอาไว้
มีแค่ระเบียงด้านหน้าเท่านั้น
ก็ต้องใช้บันไดลิงปีนขึ้นไป
แต่ตอนนั้นหาบันไดไม่ได้อีก
สักพักหนึ่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็เงียบไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาช่วยค่ะ
ระเบิดผมนึกว่ามันฟ้าร้องนึกว่าฝนตกแฟนบอกว่าไฟไหม้เพราะว่ามันเป็นแสงไฟออกมาครับมันเป็นแสงแสงไฟออกมา ผมก็เลยช่วยแฟนเรียกตะโกนลูกเพราะลูกผมนอนอยู่ชั้นสามไฟมันตีเพลิงออกหมุนออกมาแล้วครับเนี่ย ระเบิดเลยพวก
มันระเบิดแรงแรงนั้นผมเอารถแท็กซี่ไปนู่นแล้วผมกลับคืนมาผมได้ยินเสียงเขาร้องให้ช่วยไง
บอกว่าช่วยอ๋อยหน่อยช่วยโบ๊หน่อยผมก็วิ่งอยู่เนี่ย
ช่วงตีสองอะตีสองห้านาทีประมาณสิบกว่านาที

ถ้ามีบันไดผมก็ว่าข้างหลังออกไม่ได้

คือตอนนั้นคือไฟมันไหม้แรงมาก

ผมก็มาเปิดประตูเหล็กอันนี้ไม่ขึ้น
รถเก๋งของเขายังไม่ระเบิดนะครับมันระเบิดอยู่แต่ข้างใน

ผมก็ไม่ได้ยินเสียงต่อมาผมก็มาเปิดนี่
ผมก็วิ่งอ้อมแล้วที่ผมก็เปิดประตูอันที่สองอันที่สาม
ช่วยอ๋อยหน่อยช่วยโบ๊ทหน่อยผมก็วิ่งรอบอยู่นี่
วิ่งไปข้างนู้นก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาผมวิ่งอยู่นี่ผมไม่รู้จะช่วยยังไง
เพราะว่าเปลวเพลิงมันขึ้นมากแล้วทีมก็อัดประตูเหล็กเข้าไปตู้มไปใส่รถเก๋งนะครับ
ผมเปิดประตูเหล็กอันที่สามผมนั่งเข่าสุดร้องไห้อย่างนั้นเลย
ผมก็ออกวิ่งออกไปได้ยืนดูทำอะไรไม่ได้ครับ
ผมช่วยน้องเขาไม่ได้เลยเสียดายครับผมเสียใจมากเลยครับ
คือตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนระเบียงชั้นสองครับ
แล้วด้วยความที่ด้านล่างไฟไหม้หมดแล้วอะค่ะลามไปชั้นสองแล้ว
ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเหมือนกับกระโดดออกมาจากระเบียงมาที่กันศาสตร์
ญาตินำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าธรรมอุทยาน
พ่อของผู้เสียชีวิตนะคะก็บอกว่าลูกชายคนนี้เป็นลูกชายคนเดียว
บ้านเดิมอยู่ที่นครราชศรีมา มาเรียนที่มหาสารคาม
เรียนจบก็แต่งงานมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
เป็นครอบครัวที่มีความสุขค่ะร้านขายอะไหล่รถซ่อมรถที่เปิดอยู่ก็กำลังไปได้ดี
เมื่อวานก่อนเกิดเหตุลูกชายวีดีโอคอลไปหาพ่อตามปกติ
แล้วก็บอกว่าที่บ้านฝนตก ไฟดับ ออกมาขับรถเล่นกับภรรยากับลูก
รอไฟติด จนตีสามอะค่ะมีคนโทรไปบอกว่าบ้านลูกชายไฟไหม้
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือเปล่า พอตีห้าคนโทรมาบอก ว่าลูกชาย
ลูกสะพ้ายหลานชายเสียชีวิตทั้งหมด
ก็เลยรีบขับรถจากนครราชศรีมามาที่มหาสารคาม
ระหว่างทางไม่กล้าบอกภรรยานะคะ ไม่กล้าบอก
ก็บอกแค่ว่าลูกปลอดภัยดี พอภรรยามารู้ความจริงว่าลูกชายเสียชีวิตทั้งครอบครัวทั้งเนี่ย
ภรรยาคือรับไม่ได้ทรุดไปกับพื้นเลยอะ เพราะนี่คือลูกชายคนเดียวและลูกชายกำลังมีอนาคตมีครอบครัวที่น่ารักอะค่ะ เมื่อคืนสามทุ่มคุยกัน ทุกวันช่วงสองสามทุ่มเนี่ยก็จะวิดีโอคอลคุยตลอดทุกคืนเลยก่อนเราจะนอนสักพักเขาก็จะบอกว่าให้นอนซักพักผ่อนทาง
เขาก็ยังไม่บอกเหมือนกันตอนแรกเขาก็บอกแต่ว่าไฟไหม้เขากำลังช่วยอยู่ เขาก็เลยขี่รถมาเขาโทรมาอีกครั้งว่า ช่วยไม่ได้แล้ว แต่ก็ไม่ให้แม่รู้นะ ก็เก็บทั้งบนรถมาตลอด สามสี่ ชั่วโมงความรักความผูกพันของของเขาอะ เราจะดูต่างจากพ่อแม่คนอื่นเขารักลูกกันเหมือนทุกคนแต่ไม่รู้คู่นี้ไม่รู้เป็นยังไง
ก็ให้ตลอด โดยที่เราไม่ได้ไม่ร้องขอแต่ลูกไม่เคยร้องขอ
แต่เขาจะให้ตลอดไปบ้านเหมือนกัน
ถามลุงป้าน้าอาทุกคนเลยไปบ้านเนี่ย
มีของฝากลุงคนนี้ป้าคนนั้นรอบบ้านข้างเคียงไปหมด
สำหรับงานศพของทั้งสามคนนี้นะคะครับ
ก็มีการสวดพระอภิษฐรรมศพในคืนนี้แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้
ก็จะนำร่างของนางสาววิภาวันและลูกชายวัยแปดเดือนชาปนกิจก่อน
ส่วนนายนัชนนชาปนกิจวันอาทิตย์ที่สิบพฤษภาคม
เพราะว่าเมนค่อนข้างเล็กไม่สามารถชาปนกิจพร้อมกันได้ค่ะ